พูดถึงเรื่องความปังขอแสดงความดีกับอาโน๊ตเชิญยิ้มกันหน่อย

วันก่อนไปเจอแกยืดอกเลย
ภาคภูมิใจเดินอาดอาดอาดอาด
บอกว่าอาเนี่ยถูกลอตเตอรี่มา

เราก็ตกใจคุณอาโชคดีจังเลยโอ้

ในชีวิตอาโน๊ตเชิญยิ้มตั้งแต่เกิดมา หกสิบเก้า ปี
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ถูกลอตเตอรี่คุณผู้ชม
ถูกไปนะคะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เก้า งวดที่ผ่านมาถูกสองใบ

พี่ออนนักข่าวก็เราก็งงกันเอ้าอาถูกสองใบทำไมอาดีใจจังเลย
แล้วเห็นอาโพสต์แบบนี้เราก็เข้าใจว่าเออถูกหลายเลขเปล่าจ้ะ
ถูกใบเดียวถูกสองใบก็คือใบคู่กันเก้าเก้า
แต่อย่าว่าไปอาบอกว่าเท่านั้นหลานเอ้ยอาก็มีความสุขแล้ว
นี่มันครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาหกสิบเก้าปีนะคะ
เพิ่งจะถูกลอตเตอรี่กับเขาเนี่ยแหละค่ะแถมเลขที่ซื้อคือเลขทะเบียนรถค่ะ
ที่ตามมาตลอดทั้งชีวิตค่ะเพิ่งจะเข้าเป้าก็คราวนี้แหละค่ะ
ฟังเสียงอาโน๊ตหน่อยแกภูมิใจมากครั้งเนี้ยอืม
โถสองใบไม่คุ้มทุนแล้วก็ที่ผมโพสต์ไปนะมันมีสิบใบก็มี
ผมซื้อทั้งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าแล้วก็สองสาม ผมซื้อทั้งสองสามและสามสองนะ
ผมซื้อทั้งไทยรัฐแล้วก็ซื้อทั้งเวิร์คพอยต์นี่นี่
อยู่เป็นคนอย่างผมอยู่อีกนานคนอย่างผมอยู่อีกนาน
เลขทะเบียนรถด้วยแล้วก็ ไม่มีใครซื้ออะเลขเบิ้ลอย่างเงี้ย
ออกมาโอ้โหดีใจแบบบอกไม่ถูกสองใบนี่คือ สี่พัน แต่พอมาดูทุนแล้ว
โอ้ซื้อไปห้าหกพัน เฮ้ยแต่ มันทำไมโคตรดีใจเลยก็ไม่รู้
ไม่เคยถูกเลยอย่าว่าแต่ถูกเลยเฉียดยังไม่เฉียดเลย
มีความรู้สึกว่าเลยก็ต้องเล่นมุกในหัวใจว่าแม่ค้าเจ้านี้ก็ไม่เข้าท่าเลย
ทำไมไม่เอาเลขที่ถูกมาขายบ้างวะ ก็ดีนะก็อุดหนุนรัฐบาลอะ
เพราะเขาบอกว่าสลากกินแบ่งใช่ไหม เขาแบ่งให้ใครก็เรื่องของเขา

ฟังคุณอาแล้วเพลินมากนะคะแต่ที่แน่สิบหกเมษายนนะคะเราจะถูกไม่ใช่แสนแล้วนะ
ถูกต้อง ขอให้ถูกเป็นล้าน เราถูกมากกว่าแสนแน่

เอาจริงนะเตือนอโน๊ตไว้ก่อนเลยถูกครั้งแรกมันต้องมีครั้งต่อไป

เหมือนที่เราซื้อแล้วผิดครั้งแรกมันก็ผิดครั้งต่อไป
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมทุกอย่างอยู่บนความเสี่ยงนะจ๊ะ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ